มะนาวและมะลิ
คนละรุ่นนะแต่เขามาพร้อมกันคุณผู้ชมค่ะ
นางเอกสาวสวยน้องมะนาวสอนศิลป์ค่ะ
หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงสามปีแล้ว

พร้อมกับเปิดใจอัปเดตกับพี่นักข่าวหลายประเด็นเลย

หลายคนก็บอกว่าเผลอแป๊บนี่สามปีแล้วนะมะนาว

เพราะว่าน้องในเฟสตัวเองไปเรียนต่อปริญญาโท

ล่าสุดเรียนจบแล้วเก่งมาก แล้วน้องก็ทำธุรกิจควบคู่กันไปด้วยตอนนี้พร้อมแล้วนะคะเคลียร์ชีวิตส่วนตัวไปแล้ว งานละคร
พร้อมจะรับแล้วค่ะผู้จัดท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเธอได้เลยเพราะว่าตอนนี้ดอกจานไว้โตๆ หนูเป็นนักแสดงอิสระค่ะพี่ รับได้ทุกค่ายออกได้ทุกช่อง ว่า นี่
ส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้ก็ยอมรับแบบแมนเหมือนกันว่า
หนูเนี่ยโสดซะยิ่งกว่าโสดอีกค่ะ
น่าจะสามปีค่ะคือไม่ได้เล่นละครเลย

จริงอยากเล่นละครเหมือนกันนะคะ
คือมีแต่แฟนอยากให้เราแบบกลับไปเล่นละคร
แต่เราก็เหมือนแบบรออยู่เหมือนกันรอจังหวะว่า
จะมีช่องไหนค่ายไหนมาติดต่อเราไหม
เพราะบางท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าเราเป็นฟรีแลนซ์อะไร
หรือว่าแบบมะนาวรับงานหรือยังอะไรอย่างนี้
ก็ประกาศตรงนี้ว่ารับนะคะรับแล้วค่ะ
หลายปีแล้วนะใช่โสดได้หลายปี
แต่ไม่มีใครกล้าจีบเลย ไม่มีใครกล้าจีบเลย
มันมีอยู่แล้วพี่ใครโสดไม่เหงาบ้างอะมันเหงา
ก็เหงาแหละแต่แจ๊กกะลีนไม่เคยเหงาเลยโสดตลอดนะ
ถึงว่าชอบไปสนามบอลเนี่ยเรา
แต่วันก่อนมันก็เพิ่งเจอแฟนเก่าเขานะ
จะไปพูดถึงคนเก่าเดี๋ยวรอพูดเรื่องแฟนใหม่

ส่วนงานเดียวกันเจออีกมะหนึ่งอย่างที่บอกไปคนละรุ่นนะ
น้องมะลิลูกสาวสุดเลิฟของแม่โบนี่ไงตัวจิ๋วนะคะ
น่ารักมากเลยมาร่วมงานออกอีเวนต์เก่งนะจ๊ะช่วงนี้
ให้สัมภาษณ์สัมภาษณ์พร้อมกับโชว์ความน่ารักค่ะ
แล้วจำได้ไหมคุณน้องมะลิเนี่ยเขาชิมงานละครไปแล้ว
ฝีไม้ลายมือละครเรื่องแรกในชีวิตเรื่องฟ้าเพียงดินค่ะ
เล่นเป็นสาวปรางกัญญารันตอนเด็กนั่นเองแสดงดีมาก
ฉากร้องไห้น้ำตาหยดแหมะเลยนะฮะ
พี่นักข่าวถามว่าจบไปหนึ่งเรื่องแล้วน้องมะลิอยากเล่นละครอีกหรือเปล่า
น้องบอกว่าอยากเล่นค่ะแต่ว่าคราวนี้ไม่อยากร้องไห้นะ

และอีกอย่างหนึ่งหลายคนบอกนี่เห็นภาพเห็นคลิปการ์ดนี้ใช่ไหม
น้องทำงานวันเกิดแม่โบ
เขียนการ์ดอวยพรแม่โบแล้วมะลิมันสายเปย์นะ
ยัดเงินเข้าไปด้วยนี่เป็นไงแม่รับไปเลยหนึ่งพันบาท
ตั้งใจเขียนให้แม่มากเลยแล้วก็ตั้งใจทำงาน
ได้เงินมาก็ตั้งใจอยากจะให้แม่โบทุกบาททุกสตางค์ค่ะ
ค่ะ
วาดรูปเค้กแล้วก็วาด
แป้งกับเลกับ
แล้วคือในการ์ดที่หลายคนซึ้งคุณผู้ชมถ้าสังเกตดีนะ

น้องมะลิเขียนโวยพรคุณแม่วาดรูปมีน้องมะลิมีพี่ชายคือน้องออโต้
แล้วก็มีแม่โบแต่ภาพข้างหลังแม่โบจะมีภาพเหมือนเงารางเป็นเงาผู้ชาย
น้องมะลิว่าถึงคุณพ่อพี่ปอทฤษฎีนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่อบอุ่นแล้วก็
ทฤษฎีนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่อบอุ่นแล้วก็ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ